ช่วงนี้เป็นช่วงที่เริ่มเป็นฤดูการผลิตเกลือสมุทรหรือว่าเรารู้จักกันคือการทำนาเกลือ
แต่ว่าปีนี้ดูเหมือนว่าผลผลิตนั้นราคากลับถูกลง
เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาราคาลงไป หนึ่งพัน บาทนะครับ
ทำให้ชาวนาเกลือเป็นผลกระทบเกิดขึ้นคือมีหนี้สินบางคนก็แทบจะไม่เหลืออะไรนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เขาต้องมีการรวมกลุ่มกันเพื่อความอยู่รอดและรักษาอาชีพนี้ให้อยู่รอดอย่างยั่งยืนต่อไปได้
ติดตามอาชีพนี้พร้อมกันกับคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
ชาวนาเกลือจังหวัดสมุทรสงครามกำลังเร่งขนเกลือสมุทรจากนาเกลือมารวมเป็นกองใหญ่
ก่อนพ่อค้าจะมารับซื้อ โดยช่วงเดือนมกราคมของทุกปีถือเป็นช่วงต้นฤดูกาลของการทำนาเกลือ
แต่ปีนี้ราคาร่วงลงมาเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน จากปีก่อนเคยขายได้ สองพันห้าร้อย บาทต่อตัน
คนึงจันขำชาวนาเกลือวัย เจ็ดสิบสอง ปีเล่าว่าทำนาเกลือมานานทั้งชีวิตแต่เพิ่งจะประสบปัญหาหนักในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเพราะราคาตกต่ำ
เคยต่ำสุดไปที่ตันละ ห้าร้อย บาท ขณะที่ต้นทุนทั้งการขนเกลือการรื้อนาเกลืออยู่ที่ตันละ แปดร้อย บาท จึงมีหนี้สินรวมแล้วกว่า สี่แสน บาทค่ะ
สาเหตุที่ราคาเกลือตกต่ำมาจากคำสั่งซื้อที่ลดลง คนส่วนใหญ่หันไปใช้เกลือสินเธาว์แทนเกลือสมุทร

ทำให้ภาคเหนือที่ทำธุรกิจผักผลไม้ดอง
ลดการใช้เกลือลงเพราะไม่มีวัตถุดิบ

หรือการทำประมงผิดกฎหมาย

ทำให้ชาวประมงไม่จำเป็นต้องใช้เกลือมากเท่าเดิม
จากปัญหาราคาเกลือตกต่ำนี้นะคะ
ทำให้เกษตรกรเริ่มที่จะมองหารายได้ทางอื่นค่ะ

ปกติชาวนาจะทิ้งเอาไว้ตามทางเดินแบบนี้ค่ะ

ชาวนาได้นำดอกเกลือมาเพิ่มมูลค่า

ดอกเกลือขาวสะอาดที่เห็นนี้นะคะ
ชาวนาเกลือภายใต้การรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนเกลือสมุนไพรราชใหญ่
ตั้งขึ้นมาเพื่อเพิ่มมูลค่าเกลือเพื่อความอยู่รอด
ปัญหาที่ว่าเกลือเรามีราคาตกต่ำ
เกลือราคาเกวียนละ สองพัน

ไม่มีอะไรเราปัญหาของ กลุ่มนาเกลือเราเนี่ย
ก็เลยมารวมกลุ่มกันเพื่อจะแก้ปัญหา
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ได้รับคำแนะนำ
จากนักศึกษามหาวิทยาลัยชั้นนำ
ในการต่อยอดเกลือให้เป็นสินค้าสปา
เช่นสบู่เกลือขัดผิวเกลือขัดหน้า
ที่มีความละเอียดน่าใช้ไปจนถึงเกลือสปาเท้า
ที่มีคุณสมบัติพิเศษในการช่วยผ่อนคลายได้เป็นอย่างดี
ทำให้สินค้าในกลุ่มเริ่มเป็นที่ยอมรับมากขึ้น
ตอนนี้เราก็ไปวางที่ห้างปอตอทบ้าง
แล้วก็คนมาศึกษาดูงานที่กลุ่มเรา

เขาก็โทรสั่งทางปรายศนีย์บ้าง
เราก็เราก็จะขายทางเฟซบุ๊กบ้างค่ะ
ตอนแรกเราก็ขายในประเทศต่อก่อน
เราก็อยากจะไปส่งไปขายเมืองนอกด้วยอะค่ะ
แปรรูปเกลือสมุดสามารถเพิ่มมูลค่าได้อย่างชัดเจน

ถ้าขายธรรมดาก็อยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท
แต่เมื่อนำมาต่อยอดเป็นเกลือสปาเท้า
เพียงนำมาคั่วในกระทะลดความชื้น

บรรจุขวดขาย สาม กรัมก็ได้แล้ว แปดสิบ บาทค่ะ

การทำนาเกลือไม่เป็นเพียงอาชีพเท่านั้น
แต่ยังเป็นวิถีชีวิตของชาวสมุทรสงคราม
ที่ต้องการรักษาไว้ให้ถึงลูกหลานค่ะ อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน